แนวทางในการแก้ปัญหาชุมชนลุกล้ำลำคลอง
ก็คือหาที่อยู่ใหม่ให้นะครับ
ซึ่งกรมธนารักษ์ก็เร่งมอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุ

โดยมีบางชุมชนก็เริ่มเดินหน้าก่อสร้างไปแล้ว
แล้วก็เป็นความหวังของผู้มีรายได้น้อย
ที่จะได้มีบ้านเป็นของตัวเอง
โดยไม่ต้องไปกิดขวางทางน้ำ
แล้วก็ช่วยคืนความใสสะอาดให้กับลำคลองต่อไป

สิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
บ้านสองชั้นขนาดกระทัดรัดที่กำลังก่อสร้างอยู่นี้

ของชุมชนสรรเจ้าพ่อสมบุญพหลโยธิน ห้าสิบสี่
เขตสายไหมริมของลาดพร้าว
สร้างบนที่ดินราชพัสดุเนื้อที่กว่าสามไร่
ที่ธนารักษ์มอบให้ชุมชนเช่าระยะยาว สามสิบ ปี
โดยคิดค่าเช่าเพียง หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์
ถึง หนึ่งบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อตารางวา
โดยชุมชนจะประสานความร่วมมือไปยังกรุงเทพมหานคร
และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.
เพื่อให้สหกรณ์ออมทรัพย์ของชุมชนกู้เงิน สิบสาม ล้านบาท

นี่แหละค่ะเป็นหนึ่งในตัวอย่างของบ้านมั่นคง
ในชุมชนสรรเจ้าพ่อสมบุญพระหลโยธิน ห้าสิบ
ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่ใช้สอยถึง สี่สิบแปด ตารางเมตร
สามารถอาศัยได้ ห้าถึงหก คนนะคะ

ก็จะสามารถเปิดให้คนในชุมชนเข้ามาอาศัยในบ้านหลังนี้ได้แล้วค่ะ
รูปแบบบ้านที่สร้างในชุมชนแห่งนี้มีหลายขนาด
ตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ตารางเมตร
อยู่อาศัยได้ราว สองถึงเก้า คนต่อครัวเรือน
มูลค่าต่อหลัง สองแสนเก้าหมื่น ถึง สามแสน บาท
ผ่อนต่อเดือนเฉลี่ยเกือบ สองพัน บาทเท่านั้น
ส่วนคนในชุมชนที่ต้องการมีบ้านเป็นของตัวเอง
ก็สามารถกู้สหกรณ์ไปสร้างเองได้
และสร้างบนที่ราชพัสดุเช่นกัน

แต่จะต้องออมเงินกับสหกรณ์ชุมชนด้วย
คนในชุมชนก่อน แม้กระทั่งที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ต้อง เป็นคนที่อยู่ชุมชนเดิมต้องจัดให้คนในชุมชนเนี่ยมาออมเงินกับสหกรณ์ออม ใช่ใช่จับจับกลุ่มก่อนให้รู้จักในการออมพอออมเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะเป็นมาตรการของการที่จะไปกู้ยืม ยังมีอีกหลายชุมชนที่อาศัยอยู่แบบรุกล้ำ

ล่าสุดกรมธนารักษ์ได้มอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุอีก เก้า ไร่
เพื่อนำไปพัฒนาเป็นบ้านมั่นคงต่อ

ประชาชนสามารถนำสิทธิ์ที่ได้รับ

หรือใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันในการขอสินเชื่อได้ในอนาคต
ปีนี้กรมธนารักษ์วางแผนมอบที่ราชพัสดุแก่ชุมชนอีกสี่พื้นที่
ให้เป็นไปตามเป้าหมาย สิบ พื้นที่
เพื่อช่วยให้ครัวเรือนมีที่อยู่อาศัยได้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือน
โครงการนี้ไม่ได้เป็นโครงการหาเงินกรมธนารักษ์
โครงการเพื่อที่อยู่อาศัย ภาคเกษตรประชาชนเนี่ย
เป็นโครงการที่ไทยรัฐไม่ได้มีเป้าหมายในการหารายได้
แต่เป็นการแก้ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยกับที่ทำกินให้ประชาชน
นะครับ อันนี้คือเป้าหมายของทางรัฐ
โครงการบ้านมั่นคงเป็นนโยบายที่รัฐบาลวางแผน
จะใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุดูแลชุมชนต่างๆในระยะเวลา สาม ปี

โดยมีเป้าหมายช่วยเหลือชุมชน เจ็ดสิบสี่ ชุมชน รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ ครัวเรือน
โดยคาดว่าจะมีผู้ได้รับประโยชน์รวม หกหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเก้า คน
ใช้งบประมาณรวม สี่พันหกสิบเอ็ด ล้านบาท
เชื่อว่าจะช่วยให้ชุมชนมีความมั่นคงในชีวิตความเป็นอยู่
พร้อมทั้งคืนระบบนิเวศในลำคลองกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ใสสะอาด และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ในอนาคต

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน